สวนสัตว์เขาดินหรือว่าเขาดินวนาเนี่ยสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยนะจะย้ายที่
คือสวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินวนาเนี่ยอยู่ในโอ้โหพื้นที่เขตดุสิต
คือก็ตามสไตล์สวนสัตว์ในกรุงเทพที่มันก็เล็กหน่อย
สำหรับคนกรุงเทพไปเที่ยวชมสัตว์คนต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวกรุงเทพ

พอมาถึงปัจจุบันมันอาจจะไม่สะดวกแล้วเข้ามาแบบกลางเมืองอะไรอย่างนี้
ต้องแล้วก็สัตว์ก็เยอะพันสามร้อยกว่าตัวเพราะฉะนั้นเขาเลยจะย้ายสถานที่กัน
ไปที่ใหม่ที่ใหญ่กว่านะฮะทีนี้สัตว์ทั้งหมดก็ต้องขนย้ายด้วย

ถ้าพูดถึงเขาดินท่านต้องรู้จักแน่นอน
นี่ครับท่านยังจำกันได้ไหมฮะ

ฮิปโปเพศเมียตอนนี้อายุห้าสิบสองปีแล้วนะ

หากใครเดินทางมาที่สวนสัตว์ดุสิต
หรือเขาดินต้องแวะมาทักทาย

ความเป็นมิตรของแม่มะลินะฮะคือ

ฮิปโปอายุห้าสิบสองปีเนี่ย

ในสวนสัตว์เขาดินก็ยังมีสัตว์ต่าง
กว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัวนะครับ

ชนิด ล่าสุดองค์การสวนสัตว์ได้ประกาศย้ายสัตว์ทั้งหมดไปยังสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับ
ซึ่งจะไปอยู่ที่บริเวณตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีมีเนื้อที่กว่าสามร้อยไร่นะครับ
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระชธานโฉนดที่ดินให้กับองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เพื่อจัดสร้างซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวองค์การสวนสัตว์ด้วย
นายพิทักษ์อุ่นซ้อนผู้มนุยการสวนสัตว์ดุสิตบอกว่า
โดยงานผู้รับผิดชอบได้เตรียมความพร้อมแล้วก็ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานระยะหนึ่งแล้วนะครับ
โดยการย้ายสัตว์ไปยังที่ใหม่ก็จะทำให้สัตว์มีพื้นที่อยู่อย่างสบายมีอากาศที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เนื่องจากสวนสัตว์แห่งเดิมนี้มีความคับแคบมากหากเทียบกับจำนวนสัตว์ที่มีอยู่
ก็มีการบูรณาการแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์หรืออะไรต่างเนี่ยพร้อม

ก็ชื่นใจครับเด็กที่เข้ามาแล้วมีความสุข
ในการที่มาดูแลมาดูชีวิตสัตว์
แล้วก็มาศึกษาหาความรู้ใน สวนสัตว์
เขามีความสนุกสนานเราก็พลอยเป็นสุขไปด้วยครับ
เพราะว่าเราก็ดูแลสัตว์ทุกตัวให้มีความสุขอยู่ครับ
ช่วงนี้คนก็คิดถึงอะค่ะ

รีบไปก่อนคิดถึงบรรยากาศเก่า

แล้วก็ช่วงวันแม่ด้วยเขาก็ไปเที่ยวเป็นครอบครัวแบบนี้

ที่ไปเขาดินแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปกันนะคะ

ตอนที่เราถีบไปเราก็จะมีพวกตัว

แล้วก็มีแบบมุดอุโมงหลุมหลบภัยเนี่ย

เอี่ยมเด่นดวงนะคะเขาก็ไปกัน
เขาบอกว่าก็อย่างที่บอกแหละ

อยากจะมารำลึกหน่อยคุณแม่ก็บอกอยากจะมารำลึก
แล้วก็เลยอยากจะให้ลูกให้ลูกได้มาดูด้วย

สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลอย่างถูกต้องตามหลักสากลในการเคลื่อนย้ายสัตว์เหล่านี้นะคะ

แล้วเดี๋ยวที่ใหม่เขาเสร็จเขาก็ เคลื่อนย้ายกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะย้าย
คือสวนสัตว์ดุสิต หรือว่าเขาดินเนี่ยเปิดครั้งแรกนะครับ สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเท่ากับว่า แปดสิบ ปีแล้ว

แต่ถ้าย้อนไปจริงเลยเนี่ยต้องย้อนไปที่พศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ร้อยยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะเป็นที่มาของคำว่าเขาดินวนา
หลายท่านเอ๊ะทำไมเขาดินวนาทำไมต้องเรียกเขาดินทำไมต้องมีวนานะครับ
คือในสมัยนั้นนะครับรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง เป็นสวนพฤกษชาติขึ้นนะครับ
หลังจากที่พระองค์ได้ทอดพระเนธกิจการสวนพฤกษชาติของต่างประเทศแล้วก็มีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นในไทย
ก็เลยพระราชทานที่ตรงเขตดูสิตเนี่ยเป็นที่ว่างอยู่
โดยให้ไปขุดลอกคูคลองทำคลองระบายน้ำทำถนน

แล้วก็เอาดินที่ได้คุณเดี๋ยวมาสอน
เอามาถมเป็นสวนพฤกษชาติมันก็เป็นเนิน
ชาวบ้านก็เรียกว่าเขาดินมันเหมือนเนินเหมือนเขา
แล้วในตอนนั้นเป็นพื้นที่ปิด
สร้างขึ้นเป็นสวนพฤกษชาติสำหรับส่วนพระองค์
ซึ่งคำว่าสวนพฤกษชาติสำหรับพระองค์เนี่ยเขาเรียกว่าวนา
ชาวบ้านก็เลยเรียกเขาดินวนาเรื่อยมา
ตั้งแต่ยุคนั้นจนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะฮะ
ก็คือในยุคสมัยของรัชกาลที่แปด
ก็ส่งให้เทศบาลนครกรุงเทพในขณะนั้น
พัฒนาขึ้นเป็นสวนสัตว์เปิดให้ประชาชนเข้าไป
พักผ่อนหย่อนใจไปดูสัตว์ได้
ค่ะช่วงนี้ก็ไปเที่ยวกันนะคะ
ค่าเข้าชมไม่แพงเลยผู้ใหญ่ก็ร้อยหนึ่ง
นักศึกษาห้าสิบบาทเด็กในยี่สิบ
ผู้สูงอายุคนพิการฟรีเลยนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ถึงจันทร์ดินะปิดสามวัน

ใช่ค่ะ ดิฉันชอบมากนะ ชอบ ชอบ สวนสัตว์ โอ้โหผมไปนี่ขี่ จักรยาน นี่สบายมาก
เดี๋ยว สิบสี่ สิงหาคมจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ
เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการปิดเขาดินนะคะ